ท่านผู้ชม เปลี่ยนหัว เปลี่ยนหัว บริษัทเดิน

ได้ไหมคะ

เร็วไปอะ มา

ค่ะ

ไม่ได้ไปพร้อมกันค่ะไปหาญาติค่ะ
แต่ว่าพี่เขาก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยตามไปทีหลังค่ะ เจอค่ะเจอค่ะ ก็เป็น plan แหละค่ะ มีโอกาสเจอกันไหมครับไปที่นู่น อันนี้คือนัดกันใช่ไหมคะหรือยังไงอืม คือนัดกันหรือเปล่า มีกิจกรรมอะไรบ้างที่นู่นนอกจากเยี่ยมญาติ เที่ยวมีอะไรอีกไหม นอกจากเยี่ยมญาติ อะไรนะคะ เห็น ว่าเราลง รูป มีลงรูปไปเที่ยวตามแก๊งด้วยอะไรอย่างงี้อ๋อหนูไม่ได้ลง ก็ก็มีไป

ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งเสร็จแล้วก็มีแก๊งเพื่อนจากที่เนี่ยค่ะบินตาม
ก็เหมือนไปขับรถเล่นกันไปรถทริปอะไรอย่างนี้ค่ะ

ค่ะ ใช่ค่ะ

จริงเหรอไม่เห็นอะหนูไม่เห็น
หนูไปค่ะ แต่ไม่ได้สนิท เอ้ยเขาเรียกนะ

ใช่ค่ะ เรียกว่าศึกษากันได้ไหมคะตอนนี้กับเป้

เรียกว่าศึกษากันไหมคะกับเป้ตอน นี้ โอ๊ย ร้อนจังเลย ค่ะ

ไม่ใช่ก็เลยจะแบบเริ่มประโยคใหม่

ไม่ค่ะ เพราะอย่างพี่เป้เขาเคยบอกว่าเออเราเป็นน้องเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะสบายใจกว่าเยอะเลยค่ะ

คือต้องรอให้ทางพี่เป้พูดก่อนใช่ไหมคะ

ถ้าหนูสะดวกแบบไหนถึงจะเป็นแบบนั้นค่ะ

ค่ะ คือมันเหมือนเริ่มกลับมาคุยกันอีกครั้ง หลายคนลุ้นลุ้นความสัมพันธ์ของเรากับพี่เป้ไงว่ามันน่า

แค่มีรูปออกมาแล้วทุกคนก็เลยแบบอยากมีคำถามเฉย

แสดงว่าพี่เป้ต้องมาจีบเรา พี่เป้ต้องมาจีบเรา อะไรนะคะ

เหมือนเราอยู่ในช่วงตัดสินใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ช่วงตัดสินใจ ค่ะ

พี่ ตกลงเป้จีบไหมคะ

หนูว่าอยากให้ทุกคนถามเรื่องงานหนู
หนูก็เลยไม่เริ่มพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน
ไม่งั้นแบบหนูเล่นละครไปกี่เรื่อง
ก็ไม่มีใครถามถึงละครหนูเลย พี่จำได้พี่ถามพี่ถาม โอเค เอาเรื่องพี่เป้ก่อน ตกลง
พี่ไม่ไม่จีบค่ะตอนนี้โสดค่ะ

จริงหนูก็ไม่ได้อินให้ใครมาจีบเราก่อน

เดี๋ยวอาจจะดูให้ความหวังใครอะไรอย่างนี้

ถ้าหนูอาจจะเป็นผู้เลือกแล้วอาจจะขอจีบก่อนอะไรอย่างนี้

มันก็สงสารเขาที่เขาต้องเสียเวลา
แสดงว่าพี่เป้ไม่ใช่สเปคเรา

ถ้าเขายังทนอีกสักห้าปีอาจจะใช่

พี่เวีย

พี่เวียเล่นหนูก่อนนะ คือจริงๆคือตอนนี้คือสาวหล่อเข้ามาเยอะมาก

กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้หญิงมันก็เป็น
สบายใจค่ะ เป็นพี่น้องที่สบายใจ เพราะว่ารู้จักก็มานานค่ะ อย่างปัตตภีเป็นไงบ้าง

สัปดาห์หน้าจะพีคที่สุด เห็นสัปดาห์นี้ที่แบบตายเกือบทั้งวังล้างบางหมดแล้วเนี่ยค่ะ
ก็สัปดาห์หน้าพีคกว่ามาลุ้นว่าใครที่จะตายคนต่อต่อไปค่ะ
ก็จริงเป็นผลงานที่หนูค่อนข้างภูมิใจแล้วก็มีความสุขที่ได้โอกาสที่จะได้รับบทบาทนี้ค่ะ
ค่อนข้างที่ จะจะเครียดในการทำงานเรื่องนี้มาก แต่เหมือนมันเป็นแบบ เป็นละครที่ทำให้เราแบบอยากทำการบ้าน
เดี๋ยวทำให้มันได้ดีที่สุดเพราะว่า ด้วยคาแรคเตอร์ด้วยวิธีการพูดด้วยอะไรก็ตาม
มันมันไม่ได้แบบแค่ร้ายอะค่ะมันมีความเก็บกฎมันมีความจิตด้วยเส้นทางการเดินทางของมัน
ความรักไม่ว่าจะฉากแบบจูจีกับผู้ชายแต่ละคนบนเตียงอะไรเงี้ยมันค่อนข้างหนักกว่า Gossip Girl ที่เราได้รับมาอะไรเงี้ยค่ะแบบ
ความเรียวในการใส่ชุดว่ายน้ำหรือว่าจะใส่ผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้มันค่อนข้างเรียวมากๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าลงน้ำก็หัวฟีบอะไรอย่างเงี้ยใช่
หายเหนื่อยค่ะ จริงๆมันเป็นสิ่งที่ ที่หนูบอกว่าหนูไม่มีเวลาเพราะเวลาทำละครเรื่องนึงหนูค่อนข้างแบบตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงแล้วหนูอยู่ใต้สังกัดของบริษัทกันตนาค่ะ
แล้วกันตนาก็เป็นคนผลิตละครเรื่องช่องเจ็ดด้วยอะไรอย่างนี้

ส่วนตอนเล่นละครช่องสามก็เล่นกันตนาเหมือนกัน
จริงก็ค่อนข้างขอบคุณค่ะ
กับความโชคดีใน ห้า ปีที่ผ่านมา
คนสับสนไหมว่าเดี๋ยวไปโผล่ช่องสาม
ไม่หรอกมั้งคะหนูว่ายุคนี้มันเป็นยุคของแบบนักแสดงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าหนูก็มีฝากซีรีส์แกมมี่ด้วยนะคะ
ค่ะก็ฝากซีรีส์ค่ะ Friday ที่เพิ่งจบไป
แล้วก็มีรักแท้มาแล้วค่ะของช่องวันที่เล่นกับพี่พลอยเชอร์มานค่ะ
เห็นว่าปัทวีแซ่บแล้วเรื่องนี้หนูก็แซ่บเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าหนูเล่นกับแม่หนูค่อนข้างจะต้องทำการบ้านหนักกว่าเดิมค่ะ

ขอบคุณค่ะ
พวกหนูหน้ามัน